เตือนเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
และยิ่งช่วงนี้ต้องดูประกาศจากกรมอุตุนะ
อะไรที่เตือนไว้ว่าห้ามโดยเฉพาะทะเลคลื่นสูงอย่าฝ่านะ

ฝ่าคลื่นยักษ์ไปช่วยเรือล่มกลางทะเล
ดูกันหน่อยค่ะอันนี้เป็นเหตุเรือใดหมึกที่ล่ม
แล้วลูกเรือไตเรือน่ะสี่ชีวิตลอยคอลอยคออยู่กลางทะเล
ถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอคนมาช่วยจะเป็นยังไงคะ
โอ้โหคือเราเห็นแหละว่าใส่ชูชีพ
แต่จังหวะที่แบบพยายามดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาบนเรือเนี่ย
เห็นไหมลอยคออยู่กลางทะเลแบบนั้นนะคะ

พยายามที่จะเอาขึ้นมาบนเรือประมงก็ทุลักทุเลพอสมควรค่ะ
ทั้งหมดสี่ใช่ไหม ใช่เห็นหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยนับไปพร้อมกันนะคุณผู้ชม
ว่าครบสี่ไหมพอจบข่าวนี้
เรือประมงเนี่ยคือเรือลาบเจริญชัย

ในโป้อายุประมาณห้าสิบปี
เรือใดหมึกเนี่ยชื่อว่าเรือสิริเจริญลาบ
แล้วก็ให้จับเชือกเอาไว้ก่อนดึงตัวขึ้นมาแล้ว

ใกล้กับตำบลแหลมผักเบี้ยที่บ้านแหลมเพชรชบุรีนะคะ
ก่อนหน้านี้เรือใดหมึกสิริเจริญลาบ
ลำที่อับปางในโป้ที่บอกว่าเป็นไตเรือคนไทย
กับลูกเรือชาวเมียนมาอีกสามคนรวมเป็นสี่คน
ออกจากท่าเรือบ้านแหลมบ่ายโมงเมื่อวานออกไป
ปรากฏว่าเรือน่ะรั่วแล้วก็อับปางอยู่กลางทะเลค่ะ
คนลอยไปคนละทิศคนละทางเลย
ทุ่มได้สามทุ่มเจ้าหน้าที่ประจำแท่นรับน้ำมันกลางทะเล
ห่างจากชายฝั่งประมาณหกกิโลคือได้รับแจ้งนะ
แล้วก็บอกว่าช่วยชีวิตลูกเรือชาวเมียนมาเอาไว้ได้อีกหนึ่งคน
ลอยคออยู่ใกล้กับแท่นน้ำมันก็เลย พาเข้า ฝั่งနာနေတော့ တော့တစ်ထစ်တ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านแหลม

ออกเรือไปกลางทะเลและเรือรั่วน้ำเข้าเรือจนจม
ทุกคนบนเรือสวมชูชีพทั้งหมดทั้งสี่คน
ก็เลยลอยคอกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ
ตัวลูกเรือคนนี้ลอยคออยู่หลายชั่วโมงเลย

แล้วก็จะรายงานความคืบหน้า ให้ทราบต่อไปว่าอีก สองคนเนี่ยนี่คนนี้ค่ะ เข้าไป ใกล้ แท่นส่งน้ำมัน

จนมีเจ้าหน้าที่เขาช่วยแล้วก็รอดชีวิตมาได้
งั้นแปลว่าอะไรฟังข่าวมาถึงตรงนี้แล้ว

ลูกเรือชาวเมียนมาหนึ่งคนรอดแล้วและอีกสองคนอะ
อีกสองคนหายหายไป
ปรากฏว่าตอนสักประมาณตีหนึ่งกว่า

เจอลูกเรือชาวเมียนมาสองคนที่ศูนย์หายแล้ว

คนปลอดภัยนะแต่อ่อนเพลีย
เจ้าหน้าที่ก็รีบพาทั้งสองคนคือให้ดื่มน้ำก่อน

แปลว่าณตอนนี้ลูกเรือสามไตเรือหนึ่ง
ทั้งสี่ชีวิตปลอดภัยถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ
สัปดาห์นี้เรารายงานเรื่องสภาพอากาศใช่ไหม
ก่อนอันนี้มีปักทงแดงนักท่องเที่ยวก็ลงไปเล่นน้ำ
ส่วนอันนี้คลื่นสูงก็ไปได้หมึกอีก น่าห่วง ครับ ค่ะ